ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ที่ลานจอดเครื่องบินเลยนะคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบโอ้สนามบินอย่างที่ทราบ ค่ะ
เป็นพื้นที่การรักษาความปลอดภัยนี่ต้องแบบเข้มงวดแบบสุดเลย
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์เข้าไปในสนามบิน
แล้วถือมีดนะมีขวานด้วยนะครับมีอาวุธด้วยนี่ นี่ลานจอดเครื่องบินนะ
เจ้าหน้าที่ต้องไล่จับตัวนะครับแต่ที่มันกว้างเหลือเกิน
วิ่งไปทั่วนี่วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง แล้ววิ่งมานี่ เดี๋ยวขึ้นบันไดอีก
โอ้โหนี่บ่ายสามวันนี้นะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ขี่จักรยานยนต์แล้วบุกมาถึงลานจอดเครื่องบินของท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
คือผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในเขตการบินนะครับเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะ
ตามรายงานบอกว่าได้เข้าไปทางประตูเข้าลานจอดสามซึ่งอยู่ใกล้กับ คอนคอร์ดเอ
แล้วมีอาวุธคล้ายกับขวานที่ประดิษฐ์เองหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ฮะ
คือตอนที่วิ่งไปถึงเนี่ยไปที่ประตูเครื่องบินเลยนะฮะ อ๋อนี่ โอ้โหนี่น่ากลัวมากนะคะ
แล้วขึ้นข้างบนนี่อีก คือเจ้าหน้าที่พยายามไล่แบบไล่ไม่ทันนะฮะ
คือตอนที่ไปอยู่ที่ลานจอดเนี่ยไปถึงประตูเครื่องบินสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะฮะ
ที่จอดอยู่นะครับเจ้าหน้าที่เขาปิดประตูไว้ทันนะฮะค่ะผู้ชายคนนี้ไปทุบประตูนะฮะ
ประตูจะขึ้นเครื่องเกรดนะฮะจนแตกกระจายเลย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ถึงช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้
โอ้โหผู้โดยสารนี่ลงจากเครื่องหมดแล้วนะฮะตอนนั้นนะฮะโชคดีตรงนั้นนะครับ
แล้วไปถูกรวบไว้ได้ตรงนั้น คือผู้ชายคนนี้มีอาวุธที่เป็นลักษณะคล้ายกันไกลนะ
แล้วก็คล้ายคล้ายขวานมีกระสุนปืนบีบีกันด้วยนี่อาวุธที่เขาเอาติดตัวมานี่นะฮะ
ตามรายงานบอกว่าประตูสนามบินความจริงมีหลายชั้นนะ แล้วทางเข้าลานจอดสามเนี่ยเป็นจุดที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจค้น อืม
ผู้จะผ่านไปได้ต้องมีใบอนุญาตมีบัตรอนุญาตผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นรถคัน
ที่เขาแบบอยู่ข้างหน้าเพื่อจะเออผ่านได้ไม่ได้ขี่จักรยานยนต์แทรกเข้าไปแล้วมุ่งไปที่สะพานเทียบเครื่องบิน
วิ่งขึ้นไปทางบันไดจนถึงบริเวณสะพานเทียบเครื่องบิน ก็นั่นมันเขตห่วงห้าม มันต้องตรวจสแกนอย่างเข้มงวด ค่ะ
ผู้ชายคนนี้บุกไปถึงเครื่องบินด้วยนะฮะแล้วการขึ้นบันไดของสะพานเทียบเครื่องบินเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยประตูจะปิดล็อกให้เปิดจากด้านในนะคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดเข้าไปไม่ได้
แต่ตามรายงานบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ล็อกกัน ผู้ชายคนนี้พอวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปถึงก็เลยเปิดแล้วก็ออกไปถึงตรงนั้นได้
โอ้โหเนี่ย หลายคนก็เลยตั้งคำถามเรื่องความปลอดภัยในสนามบินเนี่ยนะฮะ อ่า อันตรายมากค่ะ ใช่พี่อุ๋ย